ไปต่ออีกหนึ่งข่าวเมาส์ประเด็นฮอตดีกว่าสำหรับคุณเนย
ใช่แล้วก็คุณฤทธิ์นะคะ
ก็มีกระแสข่าวว่าแม่ของฝ่ายชายเนี่ยไม่ปลื้มฝ่ายหญิงคุณเนย
ทีนี้นะคะก็น้องชายค่ะฝั่งน้องชายคุณพิษนะคะคุณพิษกาชัยเนี่ยก็เลยขอออกมาสยบ
ละกันบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้บานปลายใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
ซึ่งคุณหนุ่มพิษเนี่ยเป็นคนกลางก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ให้ได้ฟังกันค่ะ
ว่าประเด็นฮอตคู่นี้นะคะเป็นคู่รักขัดใจแม่
ระหว่างเนยวรัฐาแล้วก็แฟนหนุ่มนักบิน
สำหรับพิษกาชัยน้องชัยของหนุ่มฤทธิ์ค่ะ
แล้วก็พ่วงตำแหน่งเพื่อนสนิทร่วมกวนของฝ่ายหญิงด้วย
นะคะสมัยนี่ไงจับไมค์ในสังกัดเก่าไงคุณ

โดยหนุ่มพิษนะคะยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจไม่น้อยเลยค่ะ
ที่ต้องเป็นคนกลางของศึกรักสายเลือดในครั้งนี้
นี่มันหนังจีนกำลังภายในเนี่ย เหมือน

ซึ่งข่าวที่ออกมาค่อนข้างรุนแรงค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทั้งฝ่ายของครอบครัวตัวเองแล้วก็ฝ่ายของสาวเนย
แต่ขอยืนยันเลยค่ะว่าจะไม่มีงานแต่งใดเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบอย่างแน่นอน
ยืนยันแล้วนะ ยืนยันจาก คนกลาง เออยืนยันแล้วค่ะซึ่ง ใช่ใช่
ซึ่งเชื่อว่ากระแสข่าวต่างที่ออกมานะคะ
เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนนั้นพูดกันเลยค่ะ

มันอาจจะแบบฟังแล้วดูรุนแรงมากไปกว่านั้นแต่จริงๆไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้น
ยืนยันได้ว่ากรณีญาติเราที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อคือไม่ใช่ญาติเราชัวร์ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจไม่อันนี้ไม่รู้เลยเพราะ
เพิ่งทำงาน เพิ่งกลับมายังไม่ และและ แล้วเราได้สอบถามทางครอบครัวหรือญาติเราหรือยังคะ ยังเลยยังไม่ได้ถามเลยเลย ไม่รู้เลย
นะเอาจริงว่าพ่อแม่เราโอเค
ไหมแต่เท่าที่เห็นก็ไม่น่าจะมีอะไรขนาด
ก็เป็นห่วงครับเพราะว่าเรื่องตามจริงก็
เขาก็ผู้หญิงเนาะเอาตามจริง
เราไม่ได้บอกว่าเราจะช่วยเขาหรือไม่ช่วยเขาหรือฝั่งไหน
แต่ เราก็สงสารเขาเหมือนกัน
ลำบากใจไหมก็จริงมันก็แปลกแหละ
เอาตามจริงเนาะถ้าเอาตามแบบ common sense คน
ก็แปลกแหละแต่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้
มีทางไม่ต้องรู้ก่อนแล้วพี่เป็นน้อง

พี่ต้องรู้คนแรกเลยจริงไม่ได้อยากให้มันจบหรือไม่จบ
อยากให้ทุกคน อย่าคิดว่า
บ้านมันรุนแรงนะแล้วอีกอย่างมรดกไม่ไม่ได้มีอะไรเลย
โอ้ยเพราะชายกลางค่ะทุกคนแบบว่าก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ
ก็แบบอึกอึกอักอักนิดหน่อยนะคะ